เดี๋ยวจะมีเลขให้ดูนะแต่เป็นเลขจากลูกวัวที่มันเพิ่งจะเกิด
แล้วมีเต้านมโผล่ที่หลังแปลกแบบนี้ต้องติดตามในหัวเขียว

นี่ครับ นี่นี่นี่นี่เนี่ยฮะ ไหนไหน
มันเป็นลูกวัวตัวผู้สีน้ำตาลนะ

มันมีปุ่มคล้ายหัวนมนะครับ

นางก่อพรมเขตนะครับเป็นเจ้าของวัวตัวนี้
อยู่ที่ตะบนโพนแพงรัตนวาปีหนองคายครับ

ลูกวัวทุกตัวมันเกิดมามัน ก็ปกติดี มีไอ้ตัวนี้นะ เพิ่นหันซื้อมาแต่เขาเจ้าได้
มันออกมาวันที่สิบสามพฤษภาคมมีนมอยู่ที่หลัง
จับดูนิ่มนะครับไม่มีรูทวารขาอ่อนแรงเดินไม่ได้
แต่กินนมแม่ได้ตามปกติสุขภาพแข็งแรงดีเอ้าเหรอ

ก็ขอให้สัตวแพทย์มาเจาะรูทวารให้มันถ่ายได้แต่
แต่แผลเนี่ยเริ่มปิดถ่ายไม่ออกนะครับ
ซึ่งเลี้ยงไปมันก็มันก็จะตายนั่นแหละนะ
ชาวบ้านรู้ข่าวก็มาดูกันเชื่อว่ามันจะให้โชคในวันนี้นี่แหละนะครับ
บ้านเลขที่อะพี่บอกได้ไหม บ้านเลขที่ห้าสิบแปดหมู่แปดครับ อืมค่ะ อ๋อครับ
มีสัตว์แปลกแล้วก็มี

อะไร มะม่วงอะไรมันอยู่ที่พื้น ผลมะม่วง อ๋อเหรอ

อยู่ที่สวนของคุณยายซิลฟ่านะ
ยายซิลฟ่าอยู่ที่ตำบลเขื่องคำอำเภอเมืองยะโสธร

ปลูกไว้ริมรั้วความสูงไม่ได้มากหรอก

ลูกมะม่วงก็ห้อยเกือบถึงพื้นดินนะ

เห็นปลวกมันสร้างรังมานี่ไหว้กันแล้ว

ปลวกก็สร้างรังสร้างรังใต้ลูกมะม่วง
ค่อยโอบล้อมลูกมะม่วงเอาไว้ครับ
ชาวบ้านใกล้เรือนเคียงมาเห็นก็เออแปลกใจดี
พากันเอาเอาดอกไม้ทูบเทียนนะ

ครับ รูปรูป ตรงมะม่วงอะเนาะ
ตรงลูกมะม่วงนะคุณผู้ชมหวังว่าจะเห็นตัวเลขอะไร
เพื่อนบ้านบอกเห็นเห็นแปดหกครับ

แต่เพื่อจะให้เห็นแบบชัดเจนก็จุดทูปเสี่ยงทายมาเลยละกัน
ได้ตัวเลขอันนี้ชัดนะฮะ ศูนย์ ศูนย์ สอง

ศูนย์สอง ตัวกลางจางนิดนึง
ส่วนบ้านเลขที่บ้านเลขที่ สี่สามศูนย์ หมู่ที่ สิบสี่ ครับ

อันนี้มะม่วงอยู่กลางจอมปลวกใช่ไหม
เดี๋ยวพาไปดูคราวนี้เป็นจอมปลวกอยู่กลางต้นโพค่ะคุณผู้ชม นี่นี่ จอมปลวกกลางต้นโพ
นี่ มาแบบนี้เลยค่ะ อ่า
ก็ชาวบ้านเขา ถูกรางวัลจากตรงนี้มาเป็นแสนแล้วอืม
เป็นแสนรอบนี้ก็เลยต้องมาอีกค่ะ
เห็นไหมตรงนี้ต้นโพเนี่ยขนาดใหญ่เห็นมาลัยไหมเห็นผ้าสามสีที่ผูกอยู่ไหม

ดังนั้นเขาก็เลยมาดูจอมปลวกที่โผล่อยู่กลางต้นโพขนาดสามคนโอบ

นี่นี่ชาวบ้านมาแล้วเอาน้ำแดงมาแล้วก็มาไหว้ขอ
อยู่ที่ท่าตูมค่ะศรีมหาโพธิของปลาจีนนะ
ชาวบ้านบอกว่าเคยมาขอเลขแล้วก็ถูกรางวัลได้กันมาแบบเป็นแสน

มาถึงปั๊บจุดทูปเสี่ยงทาย
ทูปเสี่ยงทายก็ต้องมีตัวเลขหน่อยล่ะ
อ่ามองเห็นไหมนิ้วพี่เขาบังหรือเปล่านี่ซูมให้ดู ใกล้ เก้าสาม หกป่ะ อืม
ถูกต้องค่ะบางคนบอกว่าอยากได้เพิ่ม
อยากได้เพิ่มก็ไม่จุดทูปเพิ่มนะ

นี่แหละต้นโพนำโชคไม่ใช่สิงโตนะ

ค่อมเป็นไรอะ

อ๋อไลน์ไลน์มันนี่แหละครับ นายนิรุธหนูกัดอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ชาวบ้านที่อุทัยธานีจะเป็นเจ้าของปลาไหล่ตัวนี้นะครับเจอปลาไหล่ตัวนี้
อยู่ใต้จอมปลวกอีกแล้วโอ้จอมปลวกมาทุกข่าวเลยเว้
จอมปลวกอยู่ริมตลิ่งทีแรกคิดว่างูเหลือม
แต่ตัวมันเล็กไม่ใช่งูหรอกมั้งก็เลยจับขึ้นมาดู
โอ้โหตกใจนี่ปลาไหลสีทองนี่แล้วมีสีดำนะฮะทั่วตัวเลย
เขาว่านะผมไม่ได้ว่าเขาบอกว่าคล้ายอัคระ
ขอมเชื่อว่าปลาไหล่ตัวนี้น่าจะเป็นบริวารของพญานาคมาให้โชคแน่แน่แหละแล้ว
วิธีการขอโชคลาภทำยังไงพี่พี่นี่รู้พี่ทำไงชาวบ้านเนี่ยมาจุดทูบครับจุดทูบ
ธิษฐานขอต่อหน้าปลาไหลนี่แหละนะครับคือถ้าจะมาให้โชคขอให้ปลาไหลเลื้อย
โอ้โห เป็นไง นี่ครับจังหวะนี้จังหวะยึกปั๊บเป็นเลข
เลยนี่นี่มีเลขทูปด้วยเหรอ?

แน่นจริงเพราะว่าไปขอโชคที่ท้าเวท
ท้าเวทที่วัดเขาช่องลมดู
เอาแค่ลานจอดยังขนาดนี้
ปริมาณคนข้างในจะขนาดไหนคุณผู้ชม
นี่เป็นบรรยากาศที่ชนบุรีนะคะ

ไปไหว้ขอโชคจากท้าเวสุวรรณทรงราหูท่านทองล้น

สูงเก้าเมตรเก้าสิบเซนติเมตร
ก็ตั้งตรงานอยู่ตรงหน้าเขาช่องลมเลยค่ะ

พอไหว้ขอพรเสร็จก็จุดทูปเสียงทาย
ปักลงกระถางทูบหาเลขเด็ดกันด้วย

ตั้งแต่อันเชิญทาเวศมาตั้งที่วัด
คนมากราบไหว้ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกงวด

คนที่ไปกราบไหว้ถูกทุกงวด

ถ้าซื้อหมดเนี่ยยังไงก็ถูก

ครับ แต่ที่นี้เนี่ยเขาบอกแล้วไง
ตั้งแต่หนึ่งกุมภามามีรางวัลที่หนึ่งทุกงวดเลย

เห็นไหม ปักลงไปจำยังไม่ได้เลยไหนของเรา

แล้ววันนี้เนี่ยคุณผู้ชมน่าจะสงสัยที่ใส่ชุดแบบนี้มา

ใช่ ค่ะ เผื่อว่าถูกขึ้นมาจะได้ไม่ลืมพวกเรากัน
แล้วเราก็ไปต่อกันที่ไอดอลด้านตัวเลขครับ
เจ๊ฟองเบียร์ก่อนเลยไลฟ์พูดคุยกับแฟนคลับ
แล้วก็จุดทูปพิคเนธไปด้วยครับ
ค่อยๆออกมาที ละตัว สามมาละแล้วอะไรสามไหมสามไหมสามหรือสอง สองสามสองสามมาแล้วนะ สองเหรอ สอง หนึ่ง

แล้วก็มาผสมเป็นคู่เป็นสามตัวแบบนี้
อย่างที่เห็นบนหน้าจอจดไปกันได้ครับ
ส่วนเจ๊นุกบารมีมหาเฮงก็ไลฟ์คุยกับแฟนคลับเหมือนกัน
เจ๊นุกเขียนเลขฝันครับบอกกับแฟนๆแล้วก็บอกตัวเลขคล้ายๆเจ๊ฟองเบียร์เหมือนกันคือมีแปดด้วยนะเพราะเลขที่เจ๊นุกให้คือเก้าหนึ่งแปดกับตัวบนตัวใหญ่ๆหกหนึ่งครับ แม่น้ำหนึ่งแล้วว่ายังไงแม่น้ำหนึ่งให้เลข
แนวทางไว้ล่วงหน้าแล้วครับเป็นเลขสองชุดแบบนี้ดูตาม
หน้าจอแคปเอาไว้ก็ได้ปิดท้ายด้วยเลขมหาทักษะของหมอ
ไก่พอพาทินีแห่งไทยรัฐทีวีก็ต้องดูตามทิศเอา
คุณผู้ชมฮะลองผสมกันดูลองจับแยกกันดูครับ